เอาไปดูอีกหนึ่งภาพละกันที่หลายคนอยากจะเห็นมานานเหลือเกินนะคะ

มาให้กำลังใจลูกค่ะในงานแฟชั่นโชว์
แบบแม่ลูกนะซึ่งงานนี้เขาเจอกันแบบครอบครัวเลยแหละ
แต่ว่าเขาไม่ได้ให้สัมภาษณ์คู่นะจ๊ะระหว่างคุณพลอยกับคุณปีเตอร์ค่ะ
เรื่องนี้เนี่ยนะเหมือนจะ happy ending แต่ไม่วายเกิดดราม่าค่ะ
เมื่อนักแสดงหนุ่มนะลงคลิปในไอจีส่วนตัว
แล้วคล็อกวิดีโอเหลือแค่ให้เห็นเพียงแค่ลูกเท่านั้นค่ะ
ตัดอดีตภรรยาอย่างพลอยพลอยพัน
ฉันกำลังจะพูดอยู่พอดีว่าตากล้องที่ไหนถ่ายเดี๋ยวทำไมตัดหน้าคุณพลอยออก
คือเขาให้เหตุผลว่าอย่างนี้เพียงแค่อยากจะโปรโมทเด็กนะคะ
โดยได้มีการอธิบายไปยังแฟนที่เข้ามาคอมเมนต์แล้ว

ก็บอกเลยนะแม้จะกลับมาเป็นเพื่อนกันก็ดูจะยากทีเดียวแหละ
แต่ก็จะพยายามแล้วก็ช่วยกันดูแลลูกชายทั้งสองต่อไปค่ะ

ดีใจมากเพราะว่าตอนไปหาที่บ้านเนี่ยผมก็ไปสอนไง

ยิ้มเสร็จปุ๊บเนี่ยไปสุดขอบเวทีเนี่ยกอดอกเลย
ผมจะกอดอกงี้เนี่ยทำให้เขาดูที

อันนี้อธิบายนิดนึงเพราะว่ามีคนถามเยอะ
คือจริงแล้วไอ้วีดีโอที่ถ่ายมาเนี่ย
พอมันพอมันลงเป็นวีดีโอเนี่ยครับผมครอปเข้าไป
คือต้องเลือกครับว่าจะให้เห็นลูกหรือว่าเห็นพลอย
ทีนี้ถ้าเห็นทั้งพลอยทั้งลูกเนี่ยเห็นแค่แบบประมาณแบบลงหัวมานิดนึงอะ
แล้วก็จะไม่ค่อยเห็นท่าของแพนเตอร์
ไหนเป็นงานเด็กเนี่ยก็ต้องเลือกเอาผมก็เลยเลือกโอเคให้เห็นลูกอย่างนี้ครับ
ไม่เป็นไรผมไม่ได้ขออะไรมากมายขอแค่นี้ก่อน
ว่าอยู่ในห้องเดียวกันแล้วก็ไม่ต้องทะเลาะกันอย่างนี้
มันจะได้อยู่กับลูกได้โดยที่แบบว่าใช้เวลาใช้สมาธิอยู่กับลูกได้
ถ้ายังไม่ได้เป็นเพื่อนอะไรอย่างนี้มันก็
มันก็พอจะมีเหตุผลมีแบบมันก็สมเหตุสมผลเกี่ยวกับเรื่องราวที่ผ่านมา
แค่ได้คุยกันแบบปกตินี่ก็โอเคแล้วสำหรับขั้นตอนนี้ครับ
ก็ได้อยู่กับลูกก็นะครับสบายใจแล้ว
ตอนนี้เนี่ยเราต้องเราต้องช่วยกันทำในสิ่งที่ดีที่สุดให้กับลูกเนี่ยแหละครับ
นี่แหละชัดเจนเจอกันไม่ทะเลาะกัน

เรื่องราวของคนสองคนเนี่ยมันยากที่จะอธิบายนะคะ
แต่ว่าเราเป็นคนนอกเนี่ยก็อยู่แค่ให้กำลังใจกันก่อนต่อไปแล้วกันเน